ติดมานะคะกับประเด็นร้อนค่ะการเลิกลาของสองนักแสดงชื่อดังค่ะ
คุณก้อยอรัชพรแล้วก็นิกกี้ณฉัตร
หลายคนก็ใจจดใจจ่ออยากรอฟังทั้งคู่ออกมาเปิดใจค่ะ
ล่าสุดนะคะเป็นคิวของฝ่ายหญิงก่อน
ออกพร้อมกับเพื่อนเลยนะคะก้อยนัตรีดีมค่ะ
ออกงานเจอสื่อครั้งแรกนะคะสำหรับคุณก้อยหลังประกาศเลิกลากับนิกกี้ค่ะ
เจ้าตัวยอมรับและขอตอบชัดเลยนะคะว่าความรู้สึกคือ
ขอให้เอามีดมากรีดอกได้เลยคืออย่างนี้
คือนักข่าวก็แซวก็แซวกันไปแซวกันมาอะไรอย่างนี้
เพราะมันมีเรื่องเพลงใหม่นะคะเพลงใหม่ที่คุณนิกกี้เขาแต่งอะนะ
ชื่อเพลงว่า อรัชพร โอ้นะคะ อรัชพร
คือเจ้าตัวบอกแบบนี้คือหลังถูกถามถึงเรื่องเพลงอรัชพรของนิกกี้
ที่ใช้ชื่อของเธอค่ะคือฟังตอนที่ยังคบกันกับตอนที่เลิกกัน
ก็ต่างกันอยู่นะคะแต่ถึงไงตอนนี้ทุกอย่างก็จบกันด้วยดีค่ะ
มีการพูดคุยแล้วก็ปรับจูนกันตลอดแต่ก็ถึงทางตันแล้วจริงค่ะ
ส่วนปมเรื่องมือที่สามกับน้องนุ่นสุธิภาที่สนิทกับนิกกี้นั้น
ก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวแต่เป็นเพราะนะคะปัญหาที่ทัศติของเขาและเธอนั่นแหละ
เธอก็ไม่ได้สนิทกับนุ่นค่ะแต่ยังไงก็เคารพการทำงานของทุกคน
ส่วนเรื่องที่ฝ่ายชายเดินหน้าง้อนั้นเจ้าตัวขอให้ไปถามฝ่ายชายเองค่ะ
วมก้อยรู้สึกว่า โอเค เกินห้าสิบในการเริ่มมาจริงๆอะไม่เกี่ยวข้องกับมือที่สามเลย อันนี้ก้อยแบบ
เขาเป็นเพื่อนร่วมงานของของพี่นิกกี้แต่ว่าตัวก้อยเองก้อยไม่ได้แบบเคยทำงาน
หรือว่าสนิทสนมอะไรกับเขาเป็นพิเศษอะค่ะ
ในเนื้องานของแต่ละคนน่ะมันมีรสนิยมขอบเขตวิจารณญาณในการมองงานงานหนึ่งอะแตกต่างกันก็รู้สึกว่าก้อยไม่ได้อยากมานั่งแสดงความคิดเห็นใครที่สะดวกที่จะดูแบบนั้นนั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขาหรือใครรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ทางของเขาเราก็แค่ไม่ดูแค่นั้นเอง นะคะเมื่อวานเจอก้อยก็ถามก้อยบอก
โหพี่หนูผ่านละผ่านมาละ จริงนะคะ แล้วก็จะมีผลงานใหม่ สาม คนด้วยนะ เขาดูเข้มแข็งขึ้นนะ
นะคะส่วนประเด็นที่หลายคนก็เชียร์นะกับพี่บี้สุกริตที่ไม่เคยเคยออกรายการ
เป็นไปได้ไหมแม่เอา ได้ไหมได้ไหม คือก้อยตอบดีมากเกรงใจพี่เขา จริงนะคะ ด้วยความเคารพนะคะ พี่บี้สุกฤษฎิ์เป็นแค่พี่เท่า
นั้นค่ะ งานเดียวกันค่ะ เจอตรงๆ คนนี้ก็ขอถามเลย
ประเด็นร้อนเหมือนกันค่ะ ประเด็นความสัมพันธ์กับสาวเบสค่ะ หลังตงๆถูกโยง
เป็นพระเอกหน้าหยกที่ไม่กล้าเลิกแฟนเพราะกลัวพ่อฝ่ายหญิงขู่ทำร้าย นะคะ ว้าย
ขอยืนยันว่าพี่ตอนนี้หัวใจของผมเหมือนเดิม
เข้าใจนะคะว่าเป็นคนธรรมดาจะจับโยงนู่นนั่นนี่นะคะ
ส่วนพักนี้ที่ไม่ค่อยลงรูปคู่กับเบสนั้น
เพราะว่าต่างคนต่างทำงานเวอร์กิ้ง
ผมว่าไม่เกี่ยวหรอกนะว่าคือมันก็ไม่

ความรักครั้งนี้เป็นความรักของผมกับเบสอะ

ความรักมันก็มีทั้งแฮปปี้บ้าง

พ่อก็จะมาพูดว่าพ่อผ่านมาแล้วนะ

ซึ่งกันและกันก็มีเครียดบ้างแหละนิดนึงครับ
เพราะว่าคือผมก็รู้สึกว่าผมยังไม่ทำอะไรเลยอะไรอย่างนี้
มาอีกแล้วสุดท้ายผมก็ก็ต้องเดินออกมาตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทั้งที่ผมก็ยังทำแค่งาน

ตอนนี้ผมก็จะมาจริงจังกับเรื่องการทำงานแล้วก็รับงาน
ก็คือมันก็เป็นการใช้ชีวิตแบบ
มันอยากให้อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วย อืมนะคะก็อะรอดูกันต่อไปเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะ